มาดูกรณีความคืบหน้าที่ชายขี้เมาไปลวงเด็กอายุ แปด ปีไปทำ อนาจารข้างๆกำแพงวัดเนี่ยนะคะอืม
พระชาวบ้านแถวนั้นก็ไม่ยอมนะคะก็ต้องตามคนร้ายเนี่ยมาก่อเหตุ
โดยอาศัยข้อมูลจากกล้องวงจรปิด
กรณีที่เด็กชายเออายุแปดขวบนะคะถูกคนร้ายใช้มีดจี้คอบังคับไปข่มขืนทางทวารหนัก
อยู่ที่ริมคลองน้ำห้วยหมากแข้งติดกับริมรั้ววัดบ้านจิกถนนอัศวมิตรเขตเทศบาลนครอุดรธานี
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดช่วงบ่ายวันที่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมา
เมื่อวานนี้ค่ะอาของเด็กแปดขวบผู้เสียหายเนี่ย
ได้พาหลานไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สพเมืองอุดรธานีไปพร้อมกับปู่
แล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่พมจังหวัดอุดรธานีลงพื้นที่มาดูแลสภาพจิตใจด้วย
เพราะว่าตอนนี้น้องเอยังมีอาการหวาดกลัวอยู่เหมือนกันนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังได้พูดคุยกับผู้ปกครอง
เพื่อเป็นการประเมินอนุมัติเงินช่วยเหลือในเบื้องต้นด้วย
ที่ปู่ของเด็กแปดขวบนี้นะคะบอกว่าทันทีที่เห็นหน้าหลานเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ารู้สึกสงสารมาก
แล้วก็ทราบจากตำรวจนะคะว่าพบวัสลีนที่คาดว่าน่าจะใช้กับหลานชายอยู่ด้วย
ส่วนตัวก็เกิดความสงสัยว่าคนร้ายเนี่ยกล้าทำลงไปได้ยังไง
ทั้งที่นี่คือเด็กอายุแค่แปดขวบเท่านั้นเอง
ปู่ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือ
เร่งติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
เพราะไม่อยากจะให้ไปก่อเหตุกับเด็กคนอื่นอีกค่ะ
ผม แล้วก็ถ้าพิซิลินใส่ มันว่าสั่น มันน่ะแล้วมันก็แท่งผมว่าสั่นผมก็สูนแล้วเนาะน้ำหาเบิดเลยน้ำปลาน้ำหยังผมก็น้ำหาเบิดเนาะ ผมหาอยู่มือหนึ่งกับเหนียวมือที่สอง แต่ว่าพ่อหนามันอยู่ ขันพ่อ
ผมก็ดีจัดการมันว่าทำไม สุภาพอิดรวยแหละมันก็ตื่นเต้นธรรมดาเนาะ
มันก็ให้ซึมของมันตาแดงออกมา
ได้ข้อมูลแล้วทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
จุดที่เด็กชายอายุแปดขวบถูกคนร้ายล่อลวงไปอมนาจารย์นะคะ
ก็เพราะว่าจุดเกิดเหตุนั้นเป็นทางเดินคอนกรีตเรียบครอง
ที่ติดกับป่ารกเป็นซอยตันแล้วก็ยังเป็นพื้นที่เปลี่ยวด้วย
แล้วก็ติดอยู่กับกำแพงวัดทิพย์รัฐนิมิตร
ส่วนผู้ที่เห็นเหตุการณ์ก็คือพระ

หลังจากที่ได้ยินเสียงเด็กร้องเนี่ย
ก็ปีนรถกอล์ฟไปมองดูผ่านรั้ววัด
พอรู้ว่าน่าจะไม่ใช่เหตุการณ์ที่ดีแล้ว
ก็เลยตะโกนออกไปแล้วก็ได้ช่วยเหลือเด็กชายอายุแปดขวบไว้ได้ทัน
ส่วนคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยท่านบอกว่าไม่คุ้นหน้าเลยนะ

รู้สึกคุ้นหน้าเพราะว่าเคยเห็นเขาเนี่ย
มักจะกินเหล้าเมาอยู่ระแวกนั้นเป็นประจำเลยค่ะ
รถก๊อฟเนี่ยเหยียบรถก๊อฟขึ้นไปที่กำแพงดู

ครั้งแรกเราก็นึกว่าเป็นพ่อลูกกัน
แล้วเออสงสัยเด็กมันดื้อมั้งพ่อคงจะตี

และเสร็จอีกสักพักหนึ่งผ่านไปประมาณหนึ่งนาที

เออผมกลัวแล้วอย่าทำผมปล่อยผมไปอย่าทำผม
มันก็เกิดความสงสัยเลยขึ้นไปดูส่องอีกที
แล้วเสร็จปุ๊บตอนนี้ก็เห็นเห็นไอ้ผู้ชายนี่ล็อกคอเด็ก

เด็กมีในอาการยืนอยู่
แล้วเสร็จปุ๊บแล้วก็ล็อกคอพอดีหันมา

ผู้ชายจะระแวงหันซ้ายหันขวา
หันมาพอดีทางอัตมาพอดี

ผู้ชายก็ดึงกางเกงเด็กคนนั้นลง
พอดีต้นไม้มันบังอัตมามองไม่เห็นเท่าไหร่
เห็นลางมันไม่ใช่เรื่องดีแล้ว

เคยเคยเข้าอยู่

ชาวบ้านบอกว่าคนร้ายเนี่ยนะ

แล้วก็นอนหลับเล่ร่อนอยู่แถวนี้เป็นประจำ

เพราะเห็นว่าตอนที่เดินตามหลังเด็กชายมา
ไม่ได้มีท่าทีที่จะทำร้ายเด็กอะไรนะคะ

ก็จะติดตามข้อมูลจากกล้องวงจรปิด
เพื่อหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ